หลังจากที่เก็บชัยชนะได้เมื่อวานนี้ค่ะ
ดาวยิมทีมชาติไทยที่ติดโทษแบนก็เจอกับพัทยาไทเทคค่ะ
นาทีนะคะดีโกนูเนสค่ะก็ยิงให้เจ้าถิ่นขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ
หลังจากนั้นอีกสามนาทีพัทยามาได้ประตูตามตีเสมอหนึ่งหนึ่งจากบรรหารขันติชัยขจร
จบพีเรียดแรกก็เสมอก่อนจบพีเรียดแรกสี่นาทีค่ะ
พี่เหลียหลังค่ะ เจ้าบ้านมาหนี สาม ประตูต่อหนึ่ง ได้ประตูจากอภิวัฒน์จำเจริญนาทีที่ สามสิบ
เก็บสามคะแนนค่ะพร้อมกับรั้งจ่าฝูงต่อไปด้วยการมีหกสิบสองคะแนนจากยี่สิบห้านัดนำการท่าเรืออันดับที่สองอยู่ถึงหกคะแนนด้วยกันค่ะ
มเกษมบัณฑิตนะคะเสมอราชนาวี หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และสมุทรสาครชนะนครราชสีมา หก ประตูต่อสี่
ซึ่งโปรแกรมวันนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดคู่เอกนะคะ เวลา สี่โมงเย็นค่ะ